ข่าวพัสดุปริศนาค่ะเป็นสองแม่ลูกเป็นชาวขอนแก่น
ตัวอยู่ขอนแก่นแต่เอ๊ะมันมีของมาส่งเขาที่สมุทรปราการ
และที่สำคัญไอ้ของนี้ทำให้เขาโดนหมายเรียกเข้าไปรายงานตัวเลยนะคะ
เพราะว่าพอเปิดกล่องออกมาแล้วเนี่ยยาบ้าเพียบเลยอะ
สี่พันหกร้อยเมตรอะค่ะเขาบอกเอาแล้วงานเข้าแน่เลยนะคะ
ก็เลยไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่คือนายมังกรบุญกุศลผู้ใหญ่บ้านบ้านสะแก้วตำบลม่วงหวาน
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะพานางบุภานามดี
แล้วก็ลูกสาวนางสาวสุนิสานามดีมาขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่
หลังจากที่สองแม่ลูกถูกหมายเรียกให้ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปรับทราบหน่อยเพราะว่าเขาไปเจอพัสดุที่ข้างในเนี่ย
บรรจุยาบ้า สี่พันหกร้อย เมตรแล้วระบุชื่อผู้รับเป็นนางสาวสุนิสาค่ะ
กล่องเนี่ยคุณมาไกลมากนะเพราะว่าเป็นพัสดุข้ามทวีป
มาจากเบลเยี่ยม แล้วส่งไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งแม่ลูกทั้งสองคนที่ถูกออกหมายเรียกเนี่ยเธอบอกว่าโอ๊ย
ไม่เคยออกจากขอนแก่นเลยแล้วจะไปอยู่ที่สมุทรประการได้ยังไง
ปกติวันทำสวนทำไร่อยู่ในหมู่บ้าน
ก็เลยกังวลแล้วล่ะทีนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง
เพราะว่าแหมคดีนี้มันใหญ่นะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นยาบ้าสี่พันกว่าเม็ดเนี่ยก็โดนค้าแน่นอนอะ
เธอบอกว่ากังวลใจว่าเธอจะต้องโดนรับโทษ
เธอจะถูกต้องข้อกล่าวหาอะไรไหม

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ด้วย